พื้นที่อำเภอลับแลเนี่ยนะครับเป็นแหล่งปลูกพืชสวนที่ขึ้นชื่อของอุตรดิตถ์
หลงลับแลหลินลับแลทุเรียนขึ้นชื่อของอุตรดิตถ์นะครับ
ตอนนี้พอเกิดเหตุไฟไหม้ก็กระทบต่อพื้นที่ที่ปลูกทุเรียนด้วย
หลายคนก็กังวลเพราะว่าอีกประมาณ สาม เดือนเนี่ยทุเรียนจะออกสู่ตลาดแล้ว
เดือนพฤษภาคมนี้หนึ่งคือจะเพียงพอไหม
ราคาจะขยับสูงขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า
เพราะว่าผลผลิตอาจจะมีไม่เพียงพอกับความต้องการของผู้บริโภคในปัจจุบัน
เราไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้นพร้อมกันจากรายงานโดยคุณวัฒนีศรีเคนครับ
สวนผลไม้ขึ้นชื่อของอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์
รวมถึงสวนทุเรียนพันหลงลับแลและลินลับแลกว่าร้อยไร่
ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากไฟป่า
ต้นทุเรียนนะคะกับต้นลองกองที่เห็นอยู่นี้นะคะ
เป็นสวนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาไฟป่าค่ะ
ซึ่งจากที่ท่านผู้ชมเห็นด้านหลังดิฉันนี้นะคะ

สวนนี้ได้รับความเสียหายเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
หนึ่งเสียงสะท้อนจากเจ้าของสวนทุเรียน
เล่าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟัง
ด้วยน้ำเสียงท้อแท้ต่อผลผลิตชุดแรก
ที่กำลังออกดอกและให้ผลผลิตในเดือนพฤษภาคมนี้
แต่กลับโดนไฟไหม้เสียก่อน
มันก็รู้สึกเสียใจแบบ
ประมาณว่าเราสร้างมาเป็นสิบกว่าปีแล้ว
แบบชั่ววูบเดียว แบบอย่างเงี้ย
มันลุกเยอะเกินอะ
คนก็เยอะแต่มันช่วยไม่ได้
มันก็นั่งมองอย่างเดียวเข้าใกล้มันก็ยังว่า
ขณะเดียวกันหน่วยงานภาครัฐก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับปัญหาที่เกิดขึ้น
ผู้อำนวยการสำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตร
และสหกรณ์การเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์
ลงพื้นที่สำรวจความเสียหาย
พร้อมยืนยันจะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่

สามารถส่งออกไปขายยังต่างประเทศได้ปีหนึ่ง
ถือว่าเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์
จนมีคนพูดว่าเป็นภูเขาผิดด้าน

ทางสำนักงานธกสจังหวัด
ให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมนะครับ

แม้ว่าปัญหาไฟป่าจะทำให้พื้นที่การเกษตรเสียหาย
แต่ความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้าน

เพื่อรักษาพื้นที่สวนบางส่วนเอาไว้

ได้ก้าวเดินต่อไปในวันข้างหน้า
และทำให้หน่วยงานภาครัฐหันมาสนใจดูแลเกษตรกรอย่างจริงจัง
วันทินีสีเคน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน